จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนหนึ่ง
ชาวเน็ตเนี่ยแอบไปเห็นเขาแชะภาพกับณเดชน์คูกิมิยะ
นักแสดงหนุ่มของเรานี่เองนะคะ
สืบไปสืบมาปรากฏว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหนุ่มณเดชนคุกิมิยะนะคุณผู้ชม
งานนี้ไม่รู้ว่านุ่มณเดชน์เขาจะเป็นป่าดันให้กับน้องชายเขาหรือเปล่านะคะ

คือหน้ามีความคล้ายกันมากนะเพียงแค่ว่าสีผิวอาจจะต่างกันนิดหน่อย

คมเข้มคมเข้มดิฉันเนี่ยชอบดิฉันว่าหล่อตรงเป๊กเลยอะ
แฟนคลับเขาตาไวนะคะเห็นหน้าหนุ่มน้อยหน้ามนต์โผล่
แชร์ภาพกับพระเอกสุดฮอตของเราณเดชนคุกิมิยะ
สืบสาวราวเรื่องกันยกใหญ่ว่าเป็นใครมาจากไหนเนาะ

ณเดชน์เนี่ยต้องออกมาเฉลยว่าเป็นญาติผู้น้อง

แต่ใครที่กำลังจะทำป้ายไฟตั้งเป็นแฟนคลับน้องชายของพี่แบรี่
แล้วก็รีบแตะเบรกกันรัวเลยนะคะ

เพราะอยากจะให้ตั้งใจเรียนก่อนดีกว่าค่ะ

เรียน เป็นเป็นน้องของของแม่ครับอีกอีกคนหนึ่งครับผม

เดี๋ยวจะมาแย่งงานกัน ไม่

ก็ให้ตั้งใจตั้งใจเรียนไปก่อนดีกว่าครับ
ส่วนภาพประทับใจที่แฟนคลับกดไลค์ให้รัวเนี่ย
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทำหน้าที่ลูก
ดูแลคุณพ่ออย่างเต็มที่จนได้ใจชาวเน็ตกันยกใหญ่นะคะ
ให้หนุ่มณเดชน์เนี่ยเป็นสุดยอดลูกกระตันยูกันเลยทีเดียว
ซึ่งเจ้าตัวก็ยิ้มปลื้มนะคะแต่ก็ตอบคำถามแบบถ่อมตัวนะ
ว่าลูกทุกคนเนี่ยก็คงอยากจะทำให้บุพการีมีความสุขที่สุดค่ะ
พาคุณพ่อไปแช่น้ำร้อนครับ
ที่โป่งกระทิงจังหวัดราชบุรีเผื่อมันจะเป็นเรื่องที่ดีกับพ่อเราบ้างอะไรเงี้ย
อย่างน้อยมันก็ได้ให้เลือดลมมันได้ขยับเนาะพอแช่น้ำร้อนอะไรอย่างนี้
ใช้ทั้งศาสตร์ทางหมอบ้างทางธรรมชาติบ้าง
ใช้แบบธรรมะบำบัดบ้างอะไรอย่างนี้ก็ทำทุกวิถีทางให้คุณพ่อมีความสุขที่สุดครับ
ผมว่าทุกคนก็ถ้ามีเวลาก็คงอยากจะมอบเวลาให้กับพ่อแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นลูกคนไหนก็ตาม